คนไทยเชื้อสายมอญมีธรรมเนียมที่ชายไทยอายุ ยี่สิบ ปีจะบวชเรียนในทางพระพุทธศาสนาให้สมกับคำกล่าวที่ว่า เกิดเป็นมอญก็ต้องบวชในบวรพระพุทธศาสนา
คนไทยเชื้อสายมอนในพื้นที่นครชุมอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีก็ยังสืบทอดธรรมเนียมปฏิบัตินี้อยู่
การเตรียมงานของพ่อแม่และญาติพี่น้องจึงเกิดขึ้นนานนับแรมเดือน ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมอาหารคาวหวาน
รวมถึงเครื่องแต่งกายของนาคที่จะต้องพิถีพิถันให้สอดคล้องกับพิธีกรรมแต่ละขั้นตอน